เรื่องที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด คราวนี้เนี่ยตำรวจจะมีเอี่ยวมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่
ต้องรอติดตามเพราะว่าล่าสุดมีการจับกลุ่มผู้กองต่องนะคะ
เป็นรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสนสุธิศาล
จับกลุ่มแล้วเมื่อวานนำตัวมาสอบปากคำครั้งแรกก็ให้การปฏิเสธนะคะ
ซึ่งทางด้านผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองก็มีคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนค่ะ
โดยเนี่ยค่ะเป็นบรรยากาศช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะคะ
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดเนี่ยก็ได้บุกเข้าจับกลุ่มร้อยตำรวจเอกสัมพันธ์
กันทศรหรือว่าผู้กองตองรองสารวัตรป้องกันปราบราม
ขณะที่กำลังเดินทางมาเข้าเวรที่สนสุธิศาลนะคะ
คือก่อนที่จะมาจับกลุ่มเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็มีการเก็บข้อมูลนะ
เพราะว่าไปพบว่ามีพฤติกรรมเชื่อมโยงกับขบวนการค้ายาเสพติด
แล้วก็มีการส่งยาผ่านทางปรายศนีย์เอกชน
ทีแรกตำรวจไปจับกลุ่มได้สองคนก่อน
คือไปจับกลุ่มนายอนุสรทองสว่าง
อีกคนนึงคือนางสาวอี่กองคำเป็นชาวพม่า
ตอนที่กำลังนำยาเสพติดใส่ซองพัสดุ

พอจับผู้ต้องหาสองคนนี้ได้

ว่ายาเสพติดนี้รับมาจากผู้กองตอง
นอกจากนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็บอกอีกด้วยนะคะว่า
พบหลักฐานการโอนเงินเข้าบัญชี
แล้วสารก็มีคำสั่งออกหมายจับนะคะ
ขณะที่ทางด้านร้อยตำรวจเอกสัมพันธ์

เมื่อวานนี้ตอนที่นำตัวมาสอบปากคำก็ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะคะ
แต่ก็ยอมรับว่านายอนุสรเขารู้จักกัน

เพราะว่าเคยนำกำลังเข้าไปตรวจค้นสถานบริการของนายอนุสร
ซึ่งก็เปิดอยู่ในพื้นที่ของสนสุธิศาล
แล้วก็ถามต่อด้วยบอกว่าแล้วไอ้เงิน
เงินที่อยู่ในบัญชีแสนกว่าบาทนั้นน่ะ

ผู้กองตองก็บอกว่าไอ้เงินตรงนี้ได้มาจากการเล่นแชร์นะคะ
ฟังเสียง ร้อยตำรวจเอกสัมพันธ์หรือว่าผู้กองต๋องค่ะ
เงินในบัญชีพี่มีมากน้อยเท่าไหร่

เป็นเงินที่ได้มาจากอะไรครับ

พี่พี่ต่องไม่ได้เกี่ยวเกี่ยวข้องกับการค้ายาอะไรไหม?

นี้ไหมครับ ไม่เคยเลย ไม่เคยครับ
ส่วนทางด้านผู้บังคับการตำรวจนครบาล
ก็มีการออกคำสั่งให้ร้อยตำรวจเอกสัมพันธ์ออกจากราชการไว้ก่อน
พร้อมกับมีการตั้งคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรง

ก่อนจะส่งสารขอฝากขังต่อไปค่ะ